มาจิ้มท้องแล้วก็เอามือไปจับตรงหน้า

ขอดูโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปในงานหน่อย

ทีมงานถ่ายรูปในงานเนี่ยก็เป็นทีมงานที่ถ่ายรูป

เพราะว่าผมขึ้นมาทอดผ้า

ก็มาขอว่าจะขอมาเอามือโทรศัพท์มือถือ
ของทีมงานผมมันลบรูปนะครับ แล้วเขาแล้วเราก็ไม่ได้ให้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า รู้จักรู้จักเขาน้อย จากนั้นทาง
คนที่พูดว่านักเลงนักหรอนั้นคือทางผู้สมัครสสนะครับพรรคพลังประชา
คุณโอนะครับธิติพัฒน์นะครับเอ่อทางของว่าไม่ใช่นักเลง นะครับ แล้วทาง
คุณชัยวุฒิ คุณทิติพัฒน์ผู้สมัคร คุณโอนี่คือใครครับ